คุณผู้ชมทางออนไลน์ค่ะเราเข้าได้ทันทีนะคะอาจารย์ปี

คือเรื่องข้อเท็จจริงที่ถกเถียงกันเมื่อกี้ผมยืนยันแล้วว่า
ถกเถียงกันได้สองฝ่ายแต่ณสภาพการทุกวันนี้เสรีภาพมันยังไม่เท่ากันนะครับ
ดังนั้นเรามานั่งคุยดีกว่าว่าเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ตอนนี้มันมีเรื่องอะไรที่ควรจะต้องปฏิรูปบ้าง
เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วหนึ่งเรื่องคือกรณีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการในพระองค์นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับพูดกันไปหลากหลายเวทีคือเรื่องเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ซึ่งเมื่อกี้นี้คุณหมอก็ได้พูดมาเล็กน้อยนะครับคือผมเห็นว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย จริงๆมันมันต้องมองกันทั้งระบบนะครับ
นั่นก็คือว่าในยุคสมัยของศตวรรษนี้แล้วเนี่ยความผิดที่มันเกิดจากการเสรีภาพในการพูดในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันไม่ควรจะต้องไปจบที่การเข้าคุก
ดังนั้นมันควรเอาออกจากเรื่องโทษอาญาให้หมดไม่ใช่เพียงเฉพาะประมุขของรัฐนะครับทุกตำแหน่งเลยกษัตริย์ทูตประมุขของรัฐต่างประเทศศาลเจ้าพนักงานคนทั่วไป
เอาให้มันเป็นโทษ ทางการปรับนะครับหรือเรียกค่าเสียหายกันทางแพ่งพอนะครับนี่หลักใหญ่ใจความ
ทีนี้ปัญหาของ หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันคืออะไร
นะครับคืออันแรกเลยคือมันไปอยู่ในหมวดของความมั่นคงนะครับ
พอไปอยู่ในหมวดความมั่นคงปุ๊บเนี่ยในขณะที่เรื่องเสรีภาพในการพูดเรื่องอื่นเนี่ย
ไปอยู่เรื่องเกียรติยศชื่อเสียงนะครับแต่มีเรื่องนี้ไปอยู่ในความมั่นคง
พอไปอยู่ในความมั่นคงปุ๊บปัญหาคือ ศาลก็จะไม่ค่อยให้ประกันตัวในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อย่างกรณีคุณสมยศเนี่ยเป็นคนที่ขอประกันเยอะที่สุดไม่ได้ประกันสักทีนะครับ
ประเด็นปัญหาข้อที่สองคืออัตราโทษที่สูงมาก สาม ปีถึง สิบห้า ปีนะครับ
สามถึงสิบห้า ปีมันมีนัยยะอย่างไร คือมันเพิ่มขึ้นมาหลัง หก ตุลา หนึ่งเก้า
และโทษนี้สูงกว่าสมัยระบอบสมบูรณาญาสิทธิ์อีก ที่เราบอกว่าพระมหากษัตริย์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
แต่ว่าโทษกลับต่ำกว่าปัจจุบัน และสามปีถึงสิบห้าปีมันบีบบังคับให้ผู้พิพากษาไม่มีดุลพินิจในการลงโทษ
ต่ำที่สุดที่คุณจะลงได้คือสามปี คุณลงสองเดือนสองวันอย่างนี้ไม่ได้เลย
ในขณะที่ความผิดฐานอื่นเขาไม่มีโทษขั้นต่ำนะครับในขณะเดียวกันมันไม่มีเหตุยกเว้นความผิด
ไม่มีเหตุยกเว้นโทษในทางกฎหมายหมายความว่าอะไรเหตุยกเว้นความผิดเรื่องมันเป็นความผิดก็จริง
แต่มีเหตุยกเว้นให้ เช่นวิจารณ์ติชมโดยสุจริต เหตุยกเว้นโทษคือเรื่องอะไร
พิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะก็ไม่เอาโทษเรื่องพวกนี้ไม่มี
แต่หมินประมาทอื่นๆมีหมดมีหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ไม่มีนะครับ
สำคัญที่สุดครับคือเรื่องการเริ่มริเริ่มคดีร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับใครๆก็ไปเริ่มได้หมด
เมื่อกี้คุณหมอเสนอว่าควรจะมีคณะกรรมการกันกรองแต่ทางผมเนี่ยถ้าหากจะยังใช้หนึ่งหนึ่งสองอย่างนี้กันต่อเนี่ย
ก็ต้องปรับครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมเห็นว่าต้องเอาราชเลขาธิการมาเป็นคนริเริ่มการฟ้องคดี
หลากหลายประเทศนะครับมีกฎหมายแบบนี้แต่ไม่แทบไม่ได้ใช้หลากหลายประเทศมีกฎหมายแบบนี้ใช้แค่ปรับ
หลากหลายประเทศไม่ใช้แล้ว เช่นญี่ปุ่นหรืออังกฤษเป็นต้นนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัวแบบความสากลก็ดีหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในภายในของเราเนี่ย
ผมคิดว่ามันถึงเวลานะครับว่ากฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันน่าจะถึงเวลาต้องต้องปรับนะครับ
เอาออกจากประมวลอาญากันให้หมดเลยเรื่องหมิ่นประมาททุกระดับออกไปเป็นเรื่องทางแพ่ง
ทีนี้ปัญหาสุดท้ายนิดหนึ่งครับหลายคนมักจะบอกว่าถ้าไม่พูด ให้เข้าข่ายดูหมิ่นหมิ่นประมาทก็ไม่โดนหรอก
แต่แนวที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายเคส ที่มันไม่เข้าองค์ประกอบความผิดแต่ขึ้นไปถึงศาลก็โดนนะครับ
หรือล่าสุดเนี่ยไปฟ้องกันจนคุณแม่คุณจานิวเนี่ย ที่ส่งข้อความคำว่าจ้าคำเดียวแบบเนี้ย นะครับ
มันไม่ควรเป็นคดีเลยแต่ก็ไปเริ่มกัน หรือกรณีอีกคดีหนึ่งที่ยังคากันอยู่ในศาลคือพูดถึงสุนัขทรงเลี้ยง
ซึ่งมันไม่อยู่ในหนึ่งหนึ่งสองแน่ๆนะครับหรือแม้กระทั่ง คดีหนึ่งขึ้นไปถึงศาลฎีกาวิจารณ์
ถึงรัชกาลที่สี่ ซึ่งเป็นการถกเถียงกันในทางประวัติศาสตร์
แต่สารดีกาตัดสินว่าผิดนะครับแต่ให้รอลงอาญา
คือมันมีหลายเรื่องที่มันมันไม่เข้าอยู่แล้วครับแต่ว่าแนวทางการใช้การตีความในกระบวนการยุติธรรมไทยเนี่ย

สาเหตุนั่นก็เพราะว่ามันมีวิธีคิดอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง

ในหลวงท่านไม่โปรดให้ใช้มาตรานี้

แต่อยู่ดีคุณประยุทธ์ก็บอกว่าจะใช้ทุกมาตรา

แต่มันมีอุดมการความคิดอะไรกำกับอยู่ข้างหลัง
ผมเห็นว่า วิธีการที่จะทำให้คน ที่วิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ให้หยุดลงเบาลงหรือเข้าใจให้ถ่องแท้มากขึ้นเนี่ย
ใช้วิธีการเอากฎหมายไปปราบไปจับให้เขาขังคุก
เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมยกตัวอย่างง่ายๆคุณจอมขวัญ
ผมก็โดนไม่น้อยกว่าใครอะเต็มไปหมดแต่ปัญหาที่ผมยึดมาโดยตลอด
คือผมจะไม่ฟ้องหมิ่นประมาทใครเลย เพราะผมเชื่อว่าต่อให้ผมฟ้องเขา
แล้วเขาเขาผิดเขาก็ไม่รักผมหรอก ไม่มีทางที่เขาจะรักผมจากการที่ผมเอาเขาไปเข้าคุกได้
ไม่มีทางที่เขาจะรักผมจากการที่สารตัดสินให้เขามาขอเข้ามาผม
ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าวิธีดีที่สุดไม่ต้องเอากฎหมายไปไล่จับกันไม่ต้องบังคับกัน

แล้วสังคมจะได้
อาจารย์ปิยบุตรพูดค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอค้างอยู่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเชิญค่ะ เกิดจาก

เพราะว่าผมจำได้ว่าใน
ม็อบเนี่ยก็มีพูดถึงประเด็นนี้ ท่านไม่ได้แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ในเรื่องอื่น และท่านก็ไม่มีโอกาสจะแก้ไขในส่วนที่อ่า
เป็นในส่วนของการเป็น เป็นวัดปฏิบัติเป็นสิ่งที่
พระราชอำนาจแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอแม้จะผ่าน จะผ่าน
ไปแล้วแต่ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไปแก้ไข
บอกว่าสอสอมีกี่คน จะต้องมีวุฒิสภา
ท่านจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวเรื่องนั้น นะครับท่านท่านจะ จำเป็นต้องยุ่งยุ่งเกี่ยวในส่วนที่ว่าท่านจะ
แต่งตั้งหรือไม่แต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะครับ แล้วก็ถ้าแต่งตั้งแล้วต้องผ่านสภา
ถ้าผ่านสภาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยครั้งต่อไปอาจจะไม่ต้อง
แต่ถ้าอันเดิมรู้สึกว่าจะต้องผ่านทุกครั้ง ซึ่งมันเป็นเรื่องของการความยุ่งยากนะครับ
ต้องต้องไม่ลืมว่าตอนนี้เนี่ยโลกไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับอ่า
พระมหากษัตริย์ไทยเวลาที่ประทับอยู่ ที่ประเทศอื่น นะครับ
ถ้าจะมีการสั่งการใดจะต้องไม่ละเมิด ไม่ละเมิดอำนาจ
ไปสั่งบอกว่าให้รัฐนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
ท่านทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ท่านถ้าท่านจะสั่งก็สั่งภายใต้
ในส่วนที่เกี่ยวกับรัฐไทยนะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม รัฐรัฐบาลเยอรมันเนี่ย
จึงตอบสภาบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบแล้วเนี่ย
ไม่มี ไม่มีการกระทำผิดกฎหมายต้องไม่ลืมนะครับว่าที่ที่
ม็อบเข้าไปหน้ารัฐบาลหน้าสถานทูตเยอรมันเนี่ย
มีการพูดถึงการหายตัวไปของ บุคคลในนอกประเทศไทยด้วย
แล้วบอกว่าไปเกี่ยวข้องกับคนที่หมินสถาบัน
ซึ่งไม่เกี่ยวกับนายกรรมตรีไม่เกี่ยวกับรัฐบาล
ไม่เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เลยจนตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า
ใครเป็นใครแต่ก็เอาเก่าหากันไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันนะครับว่า ผมคิดว่าในในเรื่องนั้นเนี่ย
ในเรื่องเฉพาะส่วนที่ได้ ทรงรับสั่งให้มีการแก้ไขเนี่ย
เป็นส่วนที่เป็นพระราชอำนาจเป็นสิทธิ์ขององค์ท่าน
ส่วนว่า จะเห็นว่าควรจะตั้งหรือไม่ตั้งเนี่ย
ผมคิดว่ามันก็แล้วแต่ที่ที่พระองค์ท่านจะเห็นสมควร
ถ้าเกิดท่านสามารถที่จะสั่ง สั่งการลงพระมหาพิทัย
ณที่ใดในโลกตอนนี้มันไม่การเดินทางอะไร
มันไม่ใช่ เขาเรียกล่าช้าเป็นวันเป็นวันเดือนเดือน
เหมือนแต่ก่อนเวลาที่กฎหมายจะมาเนี่ยนะครับ
ก็ต้องผ่าน ที่ปรึกษา Privy Council นะครับ
ก็ต้องต้องกลั่นกรองก่อนแล้วก็ทำความเห็นเพื่อที่ที่จะให้
พระองค์ท่านเนี่ยได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งโดยมีที่ปรึกษา
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งอาจารย์ก็คงทราบดีว่า
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างพอสภาผ่านปุ๊บท่านจะเป็น รับเบอร์สแตมป์หรือว่าจะ
ลงลงพระมหาพิไทยโดยไม่ไตร่ตรองอะไรเลยหรือไตร่ตรองด้วยตัวท่านเอง
ท่านก็ต้องมีมีกระบวนการที่จะพิจารณาโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญนะครับ
คราวนี้ มามาที่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับก็ ต้องต้องทราบว่าตอนนี้เนี่ย
หลายๆคดีนะฮะจะเห็นว่าที่มีการกล่าวอ้างว่า
พอฟ้องแล้วไม่ได้การประกันตัวรู้สึกทุกท่านที่ที่โดนโดนหมายเรียกตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับ
ก็หนึ่ง สารปฏิเสธการออกหมายจับ และเมื่อไปรายงานตัวก็ไม่มีไม่ถูกจับกุม
ไม่ต้องประกันตัวก็คงใช้เวลาช่วงที่ไม่ต้องชุมนุมว่ามีโควิดเนี่ยก็ไปเคลียร์คดีให้เรียบร้อยนะครับ
ผมคิดว่าก็เป็นเอ่อที่ที่นายกเคยพูดก่อนนู้นที่บอกว่า
ในหลวงไม่ไม่ทรงโปรดแล้วอาจารย์ก็คาใจว่าผมพูดพูดไม่ไม่ตรงหรือว่าอะไรนะครับ ท่านรับสั่งว่าไม่
ไม่ต้องการให้มีการใช้มาตราหนึ่งสองซึ่งเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์นี้
เพื่อการกลั่นแกล้งทางการเมือง ถ้าเกิดดูแล้วเป็นการกลั่นแกล้งนี่
ผมคิดว่าคณะกรรมการที่ที่นั่นอยู่เนี่ยนะฮะ
เราแจ้งความกับสอนอก็จริงแต่ว่าสอนอไม่มีสิทธิ์นะครับ
จะต้องเป็นรูปคณะกรรมการจะต้อง ไตรตรองกันกรองให้ดีว่า
ไม่ใช่การกลั่นแกล้งนะเป็นการกระทำผิดจริงซึ่งผมขอ เรียนตรงนี้เลยบอกว่า
ทุกผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยก็สนใจว่า น้องๆเนี่ยเขาปราศัยอะไร
มันไม่ได้เป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นข้อยกเว้นในสมัยเอ่อ
สองสี่เจ็ดห้าสองสี่เก้าศูนย์นะครับที่ที่บอกว่าเอ่อ
เป็นข้อยกเว้นของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับที่ที่บอกว่า
ถ้าวิภาควิจารณ์โดยชอบ ผมว่าที่น้องๆเขาปราศัยคงไม่เข้าข่ายเลยนะ
มันไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์โดยชอบ นะครับ ทั้งคำพูดและที่ไปเขียนไป
พ่นสีหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับรวมทั้งบนบอลลูนหรืออะไรเนี่ยนะครับ
มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์โดยชอบแล้ว ผมยินดีครับ
ถ้าเกิดมีการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ ในเวทีที่เหมาะสมนะครับพูดกันด้วยเหตุด้วยผล นะครับ
ผมว่าอันนั้นเนี่ยเป็นผมจึงเสนอว่าเป็นหน้าที่และเป็นเวทีของสถาบันการศึกษาในระดับสูง
ก็คือมหาวิทยาลัยนั่นเองแหละ อาจจะพ่วงกับ สถานพระปกเกล้านะครับเนี่ย
เวทีนี้ผมยังยืนยันนั่งยันเลยว่าตรงนี้เนี่ยพูดจากันได้แล้วเขามีแหล่งข้อมูลด้วย
นะครับเรามานั่งเลยบอกว่ามานั่งคุยเลยบอกถ้าพูดเรื่องนี้
คุณมีชุดข้อมูลอะไร มีหนังสืออะไรที่รับรองบ้าง
มันจะได้แบบว่าไม่พูดลอยลอยนะครับในเรื่องของอ่า
ถ้าเกิดเราจะพูดเรื่องสำนักงานทรัพย์สินซึ่งเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่ง
นอกจากถัดจากหนึ่งสองคือสำนักงานทรัพย์สินเนี่ย นะฮะ
บอกว่าเออที่ดินเนี่ยนะครับทำไม ตอนเนี้ย ตอนนั้นเป็นของ
ของใครกันแน่แล้วตอนนี้ในหลวงราชการที่สิบพระราชทานให้กับ
สองมหาลัยล่าสุดนะครับก็คือ สวนดุสิตกับสวนสุนันทา
ถ้าตอนที่เป็นสำนักงานทรัพย์สินท่านไม่มีอำนาจพระราชทาน
แต่เมื่อตอนนี้เนี่ยกลับมาเป็นของพระองค์ท่านท่านพระราชทานได้
เพราะตอนนี้เป็นของเป็นพระนามของพระองค์ท่านท่านก็
ไม่ได้เก็บเอาไว้ท่านก็พระราชทานให้กับมหาวิทยาลัยไปทำประโยชน์
เช่นเดียวกับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับ แล้วก็
ก็นำมาใช้ประโยชน์ในทางการศึกษาจนจนวันนี้ ซึ่งเป็นรูปแบบ
ของการศึกษาในอังกฤษนะฮะที่พระราชวงศ์ไปศึกษาเนี่ย
เราก็เห็นโอนะครับก็คือ ควรที่จะถ้าเกิดให้จัดการศึกษาไปเพียว
คิดค่าเล่าเรียนกันแพงอย่างนี้ไม่มีทางก็เลยต้องบอกว่า
ให้ที่ดินนะฮะสำหรับสถาบันการศึกษาให้จัดหาประโยชน์
แล้วย้อนกลับมามาทำงานวิจัยเอามา เอ่อลดค่าเล่าเรียนอะ
พูดง่ายๆนะครับ ประเด็นเรื่องของสำนักงานทรัพย์
เดี๋ยวดิฉันกลับมาให้คุณหมอได้พูดย้ำอีกขยายความอีก
แต่ทีนี้ขอกลับไปที่อาจารย์ปียบุตรสองประเด็นนะคะ

คือจริงมันมีสองประเด็นคือเรื่องของ
ตกลงแล้วเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะ
โดยพระองค์เองสามารถที่จะแก้ไขมาตราหรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ
พระราชอำนาจของพระองค์ได้ไหมแล้วก็บวกเรื่อง

ก็เรื่องแรกเนี่ยนะครับคือรัฐธรรมนุนหกสิบเนี่ยกระบวนการทำรัฐธรรมนูญหกสิบ
มีที่ไหนบอกไว้ก็คือรัฐธรรมนูญ
ห้าเจ็ด รัฐธรรมนูญห้าเจ็ดจะเขียนไว้ว่าวิธีการทำหกสิบทำอย่างไร
เขาจะเขียนว่าพอผ่านประชามติไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นายกรัฐมนตรีก็จะเป็นคนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายให้พระมหากษัตริย์ลงพระบรมาภิไธยประกาศใช้
พระมหากษัตริย์มีเพียงอำนาจในการประกาศใช้กับยับยั้งเอาไว้ชั่วคราวว่าตกลงจะจะเซ็นหรือไม่เซ็นเท่านั้นเอง
แต่ไม่มีอำนาจในการถวายคำแนะนำถ้าหากมีจริงต้องเขียนไว้ในห้าเจ็ด ต้องเขียนไว้เลยครับ

คือพระราชอำนาจของพระองค์มีเพียงลงหรือไม่ลง ไม่มีการเสนอแนะให้แก้
แทรกนิดเดียวค่ะแม้ว่าลายลักษณ์อักษรมาตราใดก็แล้วแต่จะเกี่ยวข้องกับการใช้พระราชอำนาจในฐานะพระมหากษัตริย์ของพระองค์เองเหรอคะ
ก็วิธีการแก้รัฐธรรมนูญและการร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ย ทำเป็นอย่างไรก็ให้ไปดูที่รัฐธรรมนูญ

ทีนี้มันมีตัวอย่างที่เปรียบเทียบได้ครั้งหนึ่งเลยครับ การเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญ สิบเจ็ด ครับ
รัฐมนูลหนึ่งเจ็ดตอนนั้นที่เรายกย่องว่าเป็นประชาธิปไตยมากเนี่ยปรากฏว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไปร่างกัน
ในหลวงราชการที่เก้าเนี่ยพระองค์ทรงมีข้อสังเกตมีพระราชกระแสออกมาว่า
เขียนให้วุฒิสภานั้นเนี่ยคนรับสนองเป็นประธานองค์คมนตรี
อย่างนี้มันเอาองค์คมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองจะกระทบถึงพระองค์ นะครับ
แต่พระองค์ตัดสินใจลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้แต่มีการมีพระราชกระแสอย่างนี้ออกมานะครับ
เสร็จแล้วประกาศใช้ไปก่อนครับพอประกาศใช้ไปก่อนปุ๊บ
สมัยประชุมถัดมาปุ๊บมีการแก้เรื่องนี้
ให้เปลี่ยนเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคนรับสนองในการแต่งตั้งวุฒิสภาแทน นะครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างครั้งหนึ่งแต่จะเห็นได้ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านตัดสินใจลงพระพิไทยเพราะ
เพราะรัฐมนูลให้เพียงท่านลงหรือท่านไม่ลง ไม่มีไม่มีให้แก้ นะครับ
ทีนี้พอพอมาถึงรัชสมัยเนี่ยมันก็เหลืออยู่ช่องทางถ้าเอากันตาม ห้าเจ็ด เนี่ย
คือลงหรือไม่ลงแต่ปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นครับคุณจอมขวัญ
คือนี่คือความสู่รู้ของผู้ร่างรัฐมนูลไปสู่รู้ว่ารัฐธรรมนูญหมวดสองควรจะต้องแก้ยาก
นี่ผมพูดตรงๆคนล่างคืออาจารย์มีชัยใช่ไหมฮะที่เราทราบกัน
เข้าไปเขียนเอาไว้ว่ารัฐมนุนหกสิบเนี่ยพอประกาศใช้ปุ๊บ
หมวดสองการแก้หมวดสองต้องไปจบที่ประชามติ แล้วถ้าคุณจอมขวัญลองคิดดู
หลวงท่านเห็นร่างแล้วท่านมีพระราชกระแสถ้าท่านทำแบบพระราชบิดา
ด้วยการลงพระปรมิไทยไปเลยแล้วเดี๋ยวรอให้สภามาแก้ทีหลัง
แต่มันแก้ไม่ได้ครับมันต้องไปจบที่ประชามติ
คุณคุณจอมขวัญพอตามทันไหมคือคือนี่คือความสู่รู้ของคนร่างรัฐธรรมนูญครับ
ธรรมนูลต่อไปจะต้องเป็นอย่างไรนี่ก็เป็นปัญหาผมถึง
มาพูดตลอดเวลาไอ้ความสู่รู้แบบนี้กำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วครับ

แตะทำไงฮะ เห็นไหมครับมันก็ต้องมาใช้วิธีแบบนี้อีกนะครับ

ทรงมีการใช้อำนาจอธิปไตยของประเทศไทย
ในดินแดนเยอรมันหรือไม่นะครับแล้วเขาก็ตอบมาว่าจน
ไม่มีแต่รัฐมนตรีต่างประเทศยืนยันว่าถ้าหากมี นะครับ
ไทยคืออะไรฮะ การลงพระราชฤทัยประกาศใช้กฎหมาย
มันมีวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดเลยครับง่ายนิดเดียวฮะ
ถ้าพระองค์ท่านเสด็จไปต่างประเทศก็ตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์มาลงนามแทนครับ

แล้วปัญหาเรื่องนี้มันเคยทำกันมาแล้วด้วยในรัชสมัยก่อน
ดังนั้นเท่านั้นเองตรงนี้ที่ผมมันมันไม่ใช่มีปัญหาในแง่ของความซับซ้อนอะไรเลยครับ
นี่คือความง่ายที่สุดครับของของระบบรัฐธรรมนูญไทย
เคารพกับกติกาความสัมพันธ์กับระหว่างประเทศด้วย
ส่วนอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ กรณีที่เกี่ยวกับสำนักงานทรัพย์สินที่เมื่อกี้นี้คุณหมอว่ามา
ในการมอบโฉนดเท่านั้นเองแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ใช้ครอบครองที่ดินของสำนักงานทรัพย์สิน
โดยตลอดอยู่แล้ว มันจึงไม่ใช่เรื่องของการยกที่ดินให้ใครใช้
แต่เขาครอบครองเรื่องนี้มานานแล้วจะผ่านสัญญงสัญญาผ่านการใช้ฟรีอะไร
ผมก็ไม่ทราบต้องไปดูแต่ว่านี่คือเขาทำกันมาอยู่แล้ว
แต่พอคุณมาเปลี่ยนกฎหมายสำนักงานทรัพย์สินทำให้โฉนด
เปลี่ยนชื่อเป็นในหลวงองค์ปัจจุบันในหลวงองค์ปัจจุบันท่านก็เลยมีพระราชพิธีในการถวายโฉนดให้ เท่านั้นเอง อืม อะเชิญคุณหมอค่ะ เอ่อต้องต้องตีขั้น ครับ
เรื่องของ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยนะครับ
ในในในปีพศนี้เนี่ย อาจจะ มันไม่
ไม่ลำบากยุ่งยากเหมือนเมื่อปีก่อนก่อน
ที่ว่าการสื่อสารการเดินทางหรือว่าอะไรมันมันมันยุ่งยาก
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันสำคัญจริงๆนะฮะก็ก็อาจจะต้องเออมีการลงพระปรมาภิไธย
ซึ่งอันนั้นคงต้องไปตีความกันว่าการลงพระปรมาภิไธยในดินแดนนั้นถือเป็นการใช้อำนาจอธิปไตยละเมิดหรือเปล่า
แต่ว่าคงไม่ได้ไปสั่งการอะไรบอกว่าไปสั่งแก้ รัฐมนตรีของประเทศนั้นหรือว่าอะไรมันเรื่องของของดินแดน
นิดนึงนะครับนี่หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะฮะมีคำพยายามจะบอกว่าราชเลขาธิการเป็นผู้ฟ้องหรือหรือถ้าแต่ก่อนก็มีสำนักพระราชวัง
อันนี้ต้องยืนยันนะครับบอกว่าไม่สามารถกระทำได้ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ราชเลขาธิการเนี่ยนะครับก็ก็ถูกกล่าวหาว่าในหลวงสั่ง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของอันนี้อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความมั่นคง
เพราะว่าถ้าในมาตราหนึ่งสองนะครับถูกดูหมิ่นใส่ร้ายเนี่ยเมื่อเมื่อดูหมิ่นใส่ร้ายมันเกิดความเสียหายแล้ว
อาจารย์อาจจะ ตัวอาจารย์เองถ้าเป็นตัวอาจารย์อาจจะอาจจะไม่สนใจที่ไปฟ้องร้อง
แล้วผมก็เชื่อว่า ในหลวงก็คงไม่ลงไปฟ้องร้อง
แต่ว่าการที่มันทำให้เกิดผลกระทบต่อสังคมและความมั่นคงรัฐในฐานะประมุขของรัฐถูกละเมิด
จึงต้องตรามาตราอันนี้เอาไว้ ผมพูดในเวทีนี้และหลาย ๆ เวทีบอกว่า
กฎหมายลักษณะนี้เนี่ย ตราขึ้นไว้เพื่อที่จะให้ผู้ที่ ที่ทราบเนี่ยนะฮะ
จะกระทำการอะไรที่เกี่ยวข้องหรือการพูดจาดูหมินหรือละเมิดหรือเขาเรียกอะไรนะ
อาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์เนี่ยมีความยับยั้งชั่งใจอย่าทำนะโทษมันสูง
ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ไปบังคับ คุมขังจริงๆนะครับ
ผมว่าอันนี้อาจจะซับซ้อนหน่อย แต่ผมเชื่อว่าอาจารย์นักกฎหมายอาจารย์คงเข้าใจดีนะครับว่า
ผมยกอย่างเช็คเนี่ย ทำไมจะต้อง ติดคุกนะ เซ็นเช็คเอ่อเช็คเด้งอะ
ติดคุกนะมันควรจะเป็นแค่แพ่งอะ เพราะว่าอะไรเขาไม่อยากให้คนเซ็นเช็คเด้ง
มันจะมีผลเสียต่อความเชื่อถือในระบบเช็ค อันนี้ก็เหมือนกันครับ
นะที่ผมว่าเอาตัวง่ายที่สุดเลยก็คือเนี่ยเรื่องเช็คเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
เป็นเรื่องของความมั่นคงของรัฐเพราะถ้าประมุขของรัฐเนี่ยโดนใส่ร้าย
ความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว นะครับในที่ปราศัยทั้งหมดเนี่ยถ้ามีคนหลงเชื่อไป
คนต่างชาติหลงเชื่อซึ่งต่างชาติก็หลงเชื่อไปอีกหลายหลายคนแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ยังไงก็ตามเนี่ยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับก็คงยังต้องมีอยู่
เป็นหน้าที่ของประชาชนที่อยู่ภายใต้บังคับเนี่ย เวลาที่จะพูดอะไรเกี่ยวกับศาสนสัตว์
จะต้องมีความระมัดระวัง แต่ว่าไม่ถึงกับขาดสิทธิเสรีภาพในการพูด
ผมถึงยังยืนยันเลยบอกว่าตรงข้ามคณะผมเนี่ยเขาคุยกันบ่อย
ปัญหาของตรงข้ามคณะผมเนี่ยคือเวลาเขาคุยกันนะเขาคุยในหมู่คนด้านเดียว
คือคนที่ที่คือคือเชื่อเหมือนกันหรือซึ่งนั้นไม่ใช่ลักษณะของวงวิชาการที่ดี
วงวิชาการที่ดีจะต้องมีสองฝั่งสองฝ่ายแล้วก็มีการพูดคุยกัน
และมีหลักฐานมายืนยันถ้ารอบนี้ยังไม่จบหลักฐานไม่มี
เรียนถามเพิ่มค่ะถามเพิ่มที่คุณหมอต่อเอ่อ
ที่อาจารย์ปียบุตรใช้สิทธิ์ในการอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
คืออาจารย์ปียบุตรได้พูดถึงเรื่องของควรจะไปอยู่ในกฎหมายแพ่ง

ทีนี้มันมีแขกรับเชิญอยู่อีกชุดหนึ่งที่เป็นผู้ทำคดี
คุณหมอมีความเห็นอย่างไรต่อต่อการใช้หนึ่งหนึ่ง
ในแง่ของกระบวนการทำคดีนะคะ
อย่างที่อาจารย์ปีบุตรตัวอย่างเช่นแม่จานิวนะคะ
หรือว่าสุนัขทรงเลี้ยงหรือแม้กระทั่ง
กรณีที่เกี่ยวข้องกับการกล่าวถึงรัชกาลที่สี่เนี่ย
แง่ของการใช้งาน
รวมถึงกรณีที่คนพูดถึงว่านายกเคยพูดไว้ว่า
ราชการที่สิบท่านทรงตัดอย่างนี้นะคะ
แล้วก็พอนายกมาบอกให้นโยบายใหม่มันก็กลายเป็นอีกแบบนึง
คุณหมอเอาตรงนี้ไม่เอาตัวบทนะ
เราเจอหลายครั้งนะครับที่บอกว่า
เขาเรียกว่าตัดตอนเช่นบอกว่าพูดคำว่าจ้า
แล้วก็ฟ้องแล้วเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับ

ใครใครมากล่าวหาผมง่ายนะบอกว่า
ผมพูดอะไรแค่ผิดแค่คำเดียวแล้วคุณจะฟ้องร้องผมนะ
แล้วขึ้นไปจนถึงศาลเนี่ยผมบอกเลยผมฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดเขาก่อน
แต่สารยกฟ้องเรียบร้อยคดี มัน
ก็นั่นแหละผมบอกว่าผมจึง
ผมจึงเรียกร้องไงบอกว่าเจ้าที่ตำรวจครับ
การดำเนินคดีมาตราหนึ่งสองมีความสำคัญมาก
ถ้าเกิดดำเนินคดีผิดไปมันระคายเคืองเบื้อง
ยุคลบาทและสถาบันกษัตริย์
คุณต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ

ก็คือว่ามีการบังคับใช้อย่างเหมาะสม
ถ้าเกิดไม่บังคับใช้เลยมีไว้ทำอะไรครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแต่ว่าถ้าบังคับใช้แล้วมันเกินเลยหรือไม่เหมาะสมถ้า
ถ้ามันแบบอย่างเงี้ยบอกพอไปดูแล้วมันไม่จริงนะผมว่าเป็นปัญหาของผู้ผู้ที่ดำเนินคดีแหละผู้ดำเนินการเนี่ยทำผิด
ทีนี้เราเหลือเวลาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์วิบูลเป็นคนเปิดประเด็นก่อนบ้างนะคะ
เรื่องของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์อะอาจารย์อาจารย์คิดว่าประเด็นไหนในหัวข้อนี้ที่อาจารย์อยากอยากอธิบายคะ
คือมันต้องแยกอย่างนี้ก่อนครับรัฐแบบสมัยใหม่เนี่ยเขาจะแยกเรื่องแดนส่วนตัวกับแดนส่วนสาธารณะ
ส่วนอำนาจมหาชนเนี่ยออกจากกันนะครับ มันตั้งแต่องค์กรหน่วยงานทรัพย์สินเลยมันจะมีการแยกออกมาหมด
ทีนี้พระมหากษัตริย์เนี่ยเวลาเราพูดกันว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยคนมักจะเข้าใจกันผิดว่าเป็นเป็นของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์
คือใช้ร่วมกันในสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนพระองค์นั่นคือจับจ่ายใช้สอยด้วยตัวเองได้มาเองนะครับ
ที่ผ่านมามันก็มีลักษณะแบบนี้โอเคมันมีปัญหาเกิดขึ้นว่ามีการเปิดโอกาสให้เอาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปลงทุนในทางธุรกิจนะครับ
ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ย มันจะเกิดความความ อีหลักอีเหลื่อกันในการบริหารจัดการทางธุรกิจ
ผมยกตัวอย่างคุณจอมขวัญสมมติ ธุรกิจอันนี้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นคนทำ
ผู้ถือหุ้นมีพระบรมพิไทยของ พระมหากษัตริย์อยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอาล่ะแต่เราก็เริ่มกันมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ปัญหามันซับซ้อนกว่านั้นคือ
พอมาปนกันหมดมันแยกไม่ออกพอแยกไม่ออกผมจะฉายภาพให้ดูว่าอนาคตมันจะเกิดปัญหาอะไร
ปัญหาคือว่า ทรัพย์สินก้อนนี้ จะไปอยู่ตรงไหนครับ
ตรงไหนแบ่งเป็นเป็นของใครจะถ่ายโอนให้ใคร
ส่วนไหนที่จะพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปจะได้ใช้ด้วย
หรือส่วนไหนมันจะมีปัญหาถกเถียงข้อพิพาทคดีกันอีกเพราะมันปนกันหมด

ธุรกิจก้อนนี้มันเป็นของกงศรีในบ้าน
ลูกรุ่นหนึ่งก็เข้ามาใช้ ไปแล้วรุ่นต่อไปก็ต้องใช้มันเป็นของกงสีเลยว่า
แต่ไม่ใช่คนหนึ่งเข้ามาใช้ของในกงศรีแล้ว เปลี่ยนเป็นชื่อของตนเอง
หรือว่าปะปนกันเป็นชื่อแยกไม่ออกว่าไหนส่วนตัวไหนของส่วนของส่วนของทุกๆคน
นี่คือความสำคัญของเรื่องนี้ แล้วมันจะเกิดปัญหาตามมาอย่างแน่นอนครับ
นี่ผมพูดตรงนี้วันนี้สิ้นปีหกสามนะครับ เดี๋ยวเชื่อผมนะครับ
อีกไม่กี่ปีจะเกิดปัญหาสับสนอลหม่านเต็มไปหมดเพราะมันแยกกันไม่ออก
ขนาดพี่ในผมเรียนกฎหมายมรดกของพระมาเนี่ยตั้งแต่ปีสามเนี่ย
เขายังบอกเลยครับเวลาพระเนี่ย ก่อนหน้าที่คุณจะบวชเนี่ย
อะไรที่เป็นของคุณก็เป็นของคุณนะแต่เมื่อคุณเข้ามาบวชแล้วเนี่ย
ที่คุณได้มาจากนั้นเป็นของวัด นี่ก็ทำนองเดียวกันครับ
คือถ้าส่วนพระองค์จะไปทำอะไรก็ได้ จานชามถ้วยช่วยชามลำไหสร้อยคงสร้อยคอว่าไป
จะไปยกให้ใครก็ว่าไปแต่มันมีอีกก้อนหนึ่งที่
ที่มันเป็นของส่วนของสถาบันทั้งหมดนะครับแต่ว่าปัญหาของกฎหมายรอบนี้มันเอามาปนกัน นะครับ

ผมขออนุญาตอธิบายเรื่องยากให้พยายามให้เข้าใจสักทีนะครับ
และนั่นคือทรัพย์สินของแผ่นดิน นะครับดูแลโดยกระทรวงการคลัง
เงินทรัพย์สินทรัพย์ของแผ่นดินเนี่ยนะครับนะ วังเนี่ย เอาผมวังเลยเนี่ย
คือเงินที่พระมหากษัตริย์เนี่ยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งสร้างมานะฮะพระพระบรมราชวังแล้วก็สร้างสะสมสร้างกันมาเนี่ย
เสียก็คือความสับสนนะครับไปแยกบอกวังเนี่ยเป็นของของประเทศเป็นของแผ่นดิน นะครับ
รวมทั้งทรัพย์สินต่างๆเป็นของสำนักงานทรัพย์สินเป็นผู้ดูแล
สิ่งที่ทำอย่างไม่ถูกต้องใน สองสี่เจ็ดห้า นั่นเอง นะครับ ให้กลับมานะฮะ
ที่พูดถึงกันมากในการที่ผมมาคราวก่อนก็คือยกตัวอย่างเช่นธนาคารสยามกรรมจน
แต่จริงมันก็คือการให้ ก็คือธนาคารนั่นแหละนะครับ
แล้วตอนหลังพอได้ได้ผลดีในหลวงรัชกาลที่ห้าก็เลย มีพระราชทานอนุญาตให้ให้ตั้งเป็นธนาคาร
ผู้ใดผู้อื่นทำไม่ได้นะครับอันนั้นก็ต้องเป็นไม่ไม่ไม่ถูกกฎหมาย นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือปูนนะครับก็คือปูน
เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ที่เป็นเกี่ยวความมั่นคงของของประเทศนะครับ
ก็เป็น ปูนใหญ่ตอนนี้ก็เราเรียกปูนใหญ่
ตรงเนี้ยก็บอกว่าพอสองสี่เจ็ดห้าก็เลยมาบอกว่าเป็น สำนักงานทรัพย์สินดูแล นะครับ
หรืออะไรที่ไม่ไม่ถูกไม่ต้องผิดที่ผิดทางถวายคืนซะ นะครับให้ชัดเจนนะฮะ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคุณหมอคือมันอยู่ที่เราตั้งว่าเราจะอยู่ในการปกครองระบอบอะไร
คือ สองสี่เจ็ดห้า สองสี่เจ็ดห้า มันเป็นการเปลี่ยนให้เป็นประชาธิปไตยมีกษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ
นั่นก็คือกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายแบบสมบูรณาญาสิทธิ์
คำถามคือประเทศนี้จะเอาการปกครองแบบไหน คือผมอธิบายแบบนี้ให้คุณหมอว่า
พระมหากษัตริย์เนี่ยเราต้องมองว่าเป็นสถาบันนะครับไม่ใช่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง
แต่เป็นของสถาบันก็คือมันเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งของรัฐนะในฐานะประมุขของรัฐใช่ไหมฮะ
ดังนั้นเนี่ยก้อนเนี้ยมันจะต้องมีทรัพย์สินที่เป็น Crown Property อยู่ตรงนี้ แต่คนที่ไปเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ย
จะมีทรัพย์สินของเขาเองนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วเขาจะไปยกให้ใครก็ไม่เป็นไร
มันก็เทียบเคียงกันเหมือนคนเป็นคุณประยุทธ์ กับคนที่คุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เนี่ย
คุณจะไปซื้ออะไรเรื่องของคุณ แต่เมื่อไรก็ตามคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรี คุณมีอะไรบางอย่างที่เป็นของรัฐบาลเนี่ย
เวลาคุณรับของไปเยี่ยมไปเยือนใครมาเขาเอามาให้คุณคุณยังเอาไปไม่ได้เลยคุณต้องยังทิ้งไว้ที่ทำเนียบ
ถ้าเกิดอธิบายว่าเป็นระบอบแบบก่อนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย
กฎหมายแบบสองห้าหกหนึ่งนี่ไม่มีใครว่าเลยครับ
ถูกต้องตามระบอบสมบูรณาสิทธิ์แน่
แต่กฎหมายทรัพย์สินแบบหกหนึ่งไม่ถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตยแน่นอน
พรบทรัพย์สินปีหกหนึ่งเนี่ยนะครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ย้อนกลับไปสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ
แต่เปลี่ยนทรัพย์สินกลับคืนสู่เจ้าของเดิมอย่างถูกต้อง นะฮะ
อย่าลืมนะฮะเมื่อยี่สิบหกธันวาเนี่ย
มีทายาทของคณะราษฎรเนี่ยนะครับมาบอกแล้วบอกว่า
ไม่รู้บรรพบุรุษของท่านเนี่ยได้รับทรัพย์สินมาอย่างไม่ถูกต้อง
แต่ก็โดนโดนต่อกลับบอกเอ๊ะแล้วทำไมแล้วบอกไม่ถูกต้องแล้วทำไมไม่คืนล่ะ
นะครับ ก็แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์พยายามอธิบายบอกว่า
มันไปผิดระเบียบการปกครอง
พรบทรัพย์สินปีหกหนึ่งไม่ได้ผิดการปกครองหรือไม่ได้เปลี่ยนการปกครองนะครับ
เปลี่ยนการถือครองทรัพย์สินเนี่ยกลับมาอะไรที่พึงเป็นของสถาบันกษัตริย์อยู่เดิมเนี่ย
ก็กลับสู่เจ้าของเดิมอย่างถูกต้อง นะครับ
อย่างนี้ค่ะได้อีกท่านละราวนาทีครึ่งถึงไม่เกินสองนาที

ก็คือว่าปีหกสี่เนี่ยนะครับผมหวังว่าจะไม่มีการปราศัยแบบ
หกสามแบบที่เอ่อ

ซึ่งย่ำยีหัวใจประชาชนคนไทยที่
เคารพรักสถาบันกษัตริย์อย่างรุนแรง
ขอหกสี่อยากเห็นว่า
ถ้าเกิดจะพูดคุยเรื่องสถาบันกษัตริย์นะครับ
ขอให้พูดคุยกันในเวทีที่เหมาะสม
ไม่ใช่ไปปลาใสปลาวาเปล่าอย่างที่เป็นอยู่ในปีหกสาม

ปิดที่อาจารย์ค่ะ อยากจะอธิบายเรื่องสำนักงานทรัพย์สินอยู่

แต่ดูถ้าจะไม่มีเวลาอาจจะไว้ต้องโอกาสถัดไปนะครับ
เอาเป็นว่าสรุปตรงนี้แล้วกันว่า
คือผมอยากให้มองการชุมนุมแบบนี้ว่า

ทัศนคติของคนไทยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างไร
ไม่ใช่อยู่ดีจะมีใครขึ้นมาวิจารณ์หรอกครับ
แต่มันต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นปฏิกิริยา
จากสภาพการการเมืองนะครับรัฐประหาร

ก็เกิดคน วิจารณ์กันขึ้นมา

ก็มีการเสด็จไปงานศพ
คนก็เอาเรื่องนี้ก็ประเด็นขึ้นมาถูกไหม

ถ้าหากมันไม่มีการไปเปลี่ยนกฎหมาย
จนทำให้แลเห็นได้ว่า
พระราชอำนาจล้นเกินจากระบอบที่วางไว้แล้ว
ไม่มีใครเอาตัวเลขมาโชว์ว่างบประมาณเป็นเท่าไหร่อะไรต่าง
ถูกไหม ปัญหามันก็จะไม่เป็นแบบนี้
คือดังนั้นเวลาผมอยากจะให้ทำความเข้าใจการชุมนุมเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นเด็กที่ คิดร้ายต่อบ้านเมืองหรอก
แต่เขาแสดงออกมาเพราะมันเป็นปฏิกิริยา
ส่วนแสดงออกเราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไปว่ากันนะ

มันมาถึงจุดที่ที่มันต้องยอมรับไปแล้วครับว่า
มันมีคนหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นนี่หนึ่งรุ่น
ผมไล่เนี่ยเท่าที่ผมดูในการชุมนุม
เด็กอายุ สิบสาม สิบห้า ก็มีนะลงไปขึ้นไปถึง สามสิบ โดยประมาณ

เขามองสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เหมือนกับคนรุ่นก่อน
แม้กระทั่งคนรุ่นผมด้วยเขามองไม่เหมือนจริงๆต้องยอมรับ
แล้ววิธีการเนี่ยคุณจะทำยังไงกับเขาอะฮะ
คือไม่มีทางหรอกครับที่ไปใช้วิธีกำลังกดขี่ปากกลไกกฎหมายอะไรเข้าไปปราบ
สุดท้ายจะทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าทำอย่างนี้ต่อไป
ที่ลบไปกว่าเดิมไปกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆมันยังพอมีเวลาอยู่
ในปีหน้าผมหวังว่าถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองลองเห็นตรงเนี้ย
แล้วมานั่งหาทางปรับจูนกัน มันประเทศชาติก็จะไปไปต่อได้ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นนี่เป็นรายการสดเทปสุดท้ายของรายการถามตรงๆนะคะ
ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่มาคุยกัน
ซึ่งเราเข้าใจว่านี่คือประเด็นที่มีความแหลมคม
และแน่นอนไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่ที่จะคุยกันผ่านสื่อโทรทัศน์ในสังคมไทยนะคะ
ในปีหน้ารอดูนะคะว่าสถานการณ์จะเป็นไปแบบไหน
ซึ่งก็เห็นด้วยกับคุณหมอตุลคือเวทีไหนดีที่ทั้งสองฝั่งจะสามารถคุยได้
ซึ่งฉันนึกไม่ออกคือตอนนี้ยังติดอยู่ที่สภาอยู่เลยนะคะ

แต่ว่าในวันที่สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งนะคะ
ก็คือพระหัสสบดีนี้แล้วก็วันศุกร์นี้
เราจะรวบรวมตลอดทั้งปีหกสามซึ่งเป็นปีที่หนักของคนไทย

แต่เรารวมมาเฉพาะเทปแรกนะคะ

ซึ่งปีนี้หนักมากหลายคดี
และก็รวมถึงบรรยากาศทางการเมืองด้วยนะคะ
วันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่มาปิดรายการสดให้นะคะ
ขอบคุณคุณหมอตุ๋นค่ะ ขอบคุณอาจารย์ปิยบุตรค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ